ต่อกันที่อีกหนึ่งดาราสาวสุดเซ็กซี่ค่ะอย่างพี่ใหม่สุคลธวานะคะ
ก่อนหน้านี้พี่ใหม่ลงรูปคู่กับคุณพ่อค่ะ
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดดราม่าว่าทำไมไม่รักษาระยะห่าง
อย่างที่รัฐบาลได้บอกไว้เธอรีบออกมาโพสต์ชี้แจงเลยนะคะ
ว่าภาพที่ลงกับคุณพ่อเนี่ยคือภาพเก่าสงกราน
ก็คือส่งอาหาร ส่งข้าว ส่งของอร่อย ส่งของดีๆที่สุดไปให้แกทุกครั้งที่เราไม่ได้เจอแก เพราะปกติจะไปหาแกบ่อย ทีนี้ก็กลัวว่าแกจะคิดถึง บอกพ่อแม่ว่าเออเดี๋ยวพอแบบทุกอย่างดีอะไรเงี้ยก็ค่อยกลับมารดน้ำดำหัวกันทีหลังได้ เป็นรูปรูปตอนที่พรีเวดดิ้งกับรูปวันแต่งงานค่ะ คนก็ชมเยอะว่า
แบบสวยดูสง่าดูแบบดูทรงคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นคำพูดของคนอื่นเอาเองนะไม่ได้พูดเอง
พี่ใหม่จะใส่ชุดอะไรก็สวยทั้งนั้นแหละนะ
ส่วนที่รัฐบาลประกาศยืดระยะเวลางดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกไป
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
พี่ใหม่ก็บอกว่าเห็นด้วยนะคะและอยากให้คนไทยอดทน
รอให้ทุกอย่างคลี่คลายค่อยกลับมาสังสรรค์กันเช่นเคยค่ะ
รู้สึกว่าเห็นด้วยกับกับมาตรการของรัฐ

คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทุกคนคิดผู้ใหญ่คิดอะ
เป็นความคิดที่ถูกต้องเป็นความคิดที่ดีอยู่แล้ว
หนึ่งมันเรื่องสุขภาพด้วย

หรือว่าอะไรเงี้ยคนมันจะหาซื้อง่ายมากขึ้น
แต่พอมันมีจำกัดเวลาหรือว่าห้าม

พอลดลงปุ๊บในเรื่องของสุขภาพของเขา

สองคือไม่มาแบบรวมกลุ่มชุมนุมกัน
อันนี้เป็นผลทางอ้อมอยู่แล้ว

อย่างที่พี่ใหม่บอกนะคะมันเป็นการลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าในช่วงนี้
ทุกคนขอให้อดทนแล้วก็ใจเย็นนะ